จังหวัดชุมพรนะคะหลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมามีการที่เขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะเคลียร์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำท่าแซะจังหวัดชุมพรเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเขากระโดดลงน้ำไปเลย
ผ่านไปสองวันเมื่อวานนี้พบแล้วนะคะกลายเป็นศพนะคะสรุปผู้ชายคนนี้เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษอายุยี่สิบห้าปี
ส่วนสาเหตุที่คิดสั้นเนี่ยเกิดจากวันนั้นแหละก็คือเขาไปเคลียร์ปัญหากับนักเรียนซึ่งมีความสัมพันธ์กัน
คือคุณครูคนนี้มีความสัมพันธ์กับลูกศิษย์ผู้ชาย อ่า
และหลังจากนั้นเคลียร์กันไม่ลงตัวตัดสินใจกระโดดน้ำและสุดท้ายก็เสียชีวิตและไปพบศพเมื่อวานนี้เองช่วงบ่าย นะคะครับ
ร่างของนายทะสอนหรือว่าครูแบงค์จิตจงอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นครูสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะชุมพรเนี่ยนะคะ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยไปติดอยู่กับกอสวะจมอยู่ใต้น้ำริมตลิ่งห่างจากจุดสะพานที่กระโดดลงไปสามร้อยเมตร
ทีนี้ย้อนกลับไปดูช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการกระโดดสะพานนี้นะคะ
มีคนเขาผ่านไปและเห็นเหตุการณ์ช่วงนั้นพอดีก็คือช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมา
คนเล่าเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยกำลังขับรถข้ามสะพาน
เห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นครูแบงค์เนี่ยยืนโต้เถียงอยู่กับนักเรียนชายอีกคนหนึ่ง
อยู่ที่ขอบสะพานจุดนั้นมันไม่มีราวกั้นโดยมีนักเรียนอีกคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ใกล้
แต่ไม่ได้เข้าไปร่วมพูดคุยนะยืนอยู่เหมือนเป็นเพื่อน
ตอนนั้นที่เขาขับผ่านเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกระทั่งได้ยินข่าวว่า
มีคนตกจากสะพานจมน้ำสูญหายไปเขาบอกเขาได้ข่าวแบบนี้
ก็เลยออกมาดูการค้นหาด้วยนะคะไปฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เหมือนกับคล้ายๆว่ามันจับมือจะไม่ได้มีเสียงอะไรกันแล้วไม่มีแล้วเมื่อก็จับมือจับมืออีกคนนั่งบนรถอีกคนน่ะมายืนข้างบนแล้วบนผ้าแล้วไง ฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่รู้จักไง เป็นเป็นเป็นเป็นครูเบ้งไหม ที่จับมือเป็นครูเบ้งไหม แล้วเป็นยุ่ยอยู่ในชุดอะไร

น้องที่อยู่วนพานะสองคนแต่ว่าอีกขึ้นเธออีกคนนึงที่หมอผู้ใหญ่น่ะได้หลงวินว่าหมอหกโมงอะมาสามคน
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกชนินนรงน้อยผู้กำกับการโรงพักท่าแซะนะคะ
ได้เปิดเผยถึงผลของการสอบสวนคนใกล้ชิดของครูแบงค์
ว่าจะเป็นครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน
แล้วก็เพื่อนนักเรียนที่เดินทางไปด้วยวันนั้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าครูแบงค์รับราชการครูคือสอบบรรจุได้เนี่ยประมาณหนึ่งปีกว่าๆ
พฤติกรรมที่อยู่ในโรงเรียนก็คือเรียบร้อยดีเป็นคนร่าเริงอ่อนน้อม
แต่ทีนี้เขาบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการนัดเจอกับนักเรียนชายมห้า
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตัวเองนั่นแหละอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
โดยมีการขี่รถจักรยานยนต์มาพูดคุยกันที่สะพานข้ามแม่น้ำท่าแซะ
จากการสอบถามเด็กนักเรียนม ห้า ยอมรับว่าเป็นการปรับทุกข์ปัญหาหัวใจ

แต่คุยกันได้ไม่นานนะสองคนนี้นะคะเขาบอกเกิดน้อยใจ
เห็นครูแบงค์กระโดดจากสะพานลงไปเลยแล้วก็จมหายไปกับกระแสน้ำที่ค่อนข้างเชี่ยวกรากในช่วงนั้นนะคะ
ขณะที่นักเรียนชายมห้าคนที่พูดคุยกับครูแบงค์เนี่ย
พยายามเหมือนกันวิ่งจะลงไปช่วยแต่คว้าตัวครูแบงค์ไม่ทันนะคะ
เบื้องต้นญาติก็ไม่ได้ติดใจในรูปคดีนะคะ
หลังจากผลชนสูตรศพครูแบงค์ออกมาแล้วก็จะมีการรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ